คุณผู้ชมครับมาดูเหตุเพลิงไหม้
โรงเรียนอนุบาลที่จังหวัดสระบุรี

ครูและนักเรียนอนุบาลตัวเล็กตัวน้อย
ตกอกตกใจเลยนะครับหนีกันชุลมุน
แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

โรงเรียนอนุบาลสระบุรีริมถนนผนโยธินอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ดับเพลิงกว่าสิบคันเลยนะคุณ

พบไฟกำลังลุกไหม้มีกลุ่มควันพวยพุ่งกระจายไปทั่วโรงเรียน
บริเวณอาคารบัวชมพูชั้นสองซึ่งเป็นอาคารเรียนศูนย์อาเซียนศึกษา
เจ้าหน้าที่ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังห้องเรียนอื่น
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณ สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
ตรวจสอบพบว่าต้นเพลิงเกิดจากห้องเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่สองทับหก

และยังลุกลามไปยังห้องเรียนชั้นปสองทับห้าด้วย

เรียนการสอนมูลค่าความเสียหาย
ก็ยังประมาณไม่ได้นะครับยังประเมินไม่ได้
โชคดีที่ช่วงของเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น
เป็นช่วงที่ก่อนนักเรียนจะมาเรียน
ก็คือยังไม่เปิดตอนเช้านะฮะจึงไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ